ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal
เฮาส์สร้างบ้านด้วยสมอง

ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณชูวิทย์กับดิฉันพร้อมอยู่แล้วนะคะ
กับเรื่องราวต่างที่เป็นประเด็นที่สังคมจับตามอง
โดยเฉพาะเรื่องของทนายแสบเนี่ยนะคะ

เมื่อวานนี้คุณชูวิทย์คุยกับคุณมิ้นไปแล้วว่ามีทนาย สิบเอ็ด ประเภท มีอะไรบ้าง
วันนี้เพิ่มอีกหนึ่งประเภทก็คือทนายใจบุญใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปพูดเรื่อง อื่นๆนะครับ
ผมขอย้อนให้ฟังว่า เรามีกระบวนการของกฎหมาย นะครับ
แล้วเราก็ต้องพึ่งทนาย คงจะไม่มีใครรู้เรื่องกฎหมายไปเสียทั้งหมดนะคุณนิวนะ
เพราะฉะนั้นทนายคือกระบวนการส่วนหนึ่ง ซึ่งคนที่มีข้อพิพาททางกฎหมายเนี่ย
จำเป็นต้องใช้ เออคุณนิวรู้ไหมว่าผมเนี่ยมีคดีเยอะมาก
ปีหนึ่งสิบสามคดี ค่ะ สิบสามคดีนะแค่ปีเดียว นะครับ
ก็ผ่านมาเนี่ยผมไปเป็นนักการเมืองก็มีคดีหมินประมาทคดีฟ้องร้องกันเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ
บางครั้งก็ไม่ได้เอาจริงหรอกฟ้องไปอย่างนั้นนะฮะ
ทีนี้บางทีเนี่ยผมไปที่ศาลเนี่ยปรากฏว่าทนายผมก็ไม่มา
อ้าวคือทนายรับงานเยอะจนลืมเหมือนกันนะคะ
นั่นน่ะสิครับถามว่าทนายเนี่ยรับงานเยอะจนจนลืมลูกความ ว่ามีนัดนะครับ
หรือบางครั้งเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด เราไปทนายมาไม่ทัน

ต้องขออนุญาตศาลนะบอกว่าทนายผมไม่มาเนี่ยผมขอซักพยานด้วยตัวเองได้ไหม

ต้องขออนุญาตศาลครับเพราะว่าอย่างเรื่องบางบางคดีเนี่ยเช่นเป็นคดีเกี่ยวกับ
หมินประมาทหรือคดีอะไรเนี่ยคุณคุณมิ้นเข้าใจไหมครับ

คนที่เป็นโจทย์หรือเป็นจำเลยเนี่ยคงจะทราบดี

กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย ของกรณีของแม่น้องบีมเนี่ยนะครับก็คงจะ ถูกหลอก
คำว่าถูกหลอกคือ เซ็นแต่งทนาย ไปหนึ่งฉบับ

เวลาไปรับเงินเนี่ยก็ต้องเซ็นอีกเซ็นมอบหมายให้

เวลาทุกครั้งเนี่ยที่เรามีทนายเนี่ยต้องมีใบแต่งทนาย

จะไปเรื่องเกี่ยวกับรับเงิน

ก็คงจะต้องมอบหมายกันอีกฉบับหนึ่ง
ผมก็แนะนำแหละครับเพราะเมื่อวานนี้ผมไล่บรรยายไป
ก็มีคนต่อว่าแหมทนายมันเยอะนะครับ
ทุกสาขาอาชีพเนี่ยมันก็มีคนดีคนไม่ดีปะปนกันไปแล้วครับ
ทีนี้เราเนี่ยไม่มีความรู้เหมือนกับหมอ
คุณนิวครับคุณนิวไปหาหมอคุณนิวว่าหมอทุกคนเก่งไหม
คุณหมอทุกคนเก่งแต่ก็จะเก่งเฉพาะสาขาวิชาชีพของตัวเอง
หมอตาหมอสูก็แล้วแต่

เพราะหมอบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เก่ง

แต่เขาเป็นหมอเขาสามารถประกอบอาชีพหมอได้

แต่พื้นฐานเนี่ยมันต้องมีสิ่งหนึ่งนะครับ
เช่นเดียวกับอาชีพวิศวกรสถาปนิกที่บอก

หรือแม้กระทั่งต่อท่านผู้พิพากษา นะครับ ค่ะ
ทีนี้ผมก็บรรยายไปว่า

ทนายโจรทนายแมสเซ็นเจอร์
ทนายวิชาการทนายวิ่งทนายอาสา
ทนายหน้าเลือดทนายอวดเบง

ที่ผมรู้จักทนายมาเยอะนะครับ
ผมคิดว่าได้เงินคงจะยาก
และลักษณะของไอ้ทนายตัวแสบเนี่ย
ก็คงจะใช้เวลาเป็นการตัวต่อรอง

เอามาคุยกันเลยเปิดตัวเลย

ผมห้าล้านเนี่ยแต่ตอนนี้ผม
หาได้สองล้านสามล้านเอามาให้ก่อน
คนตรงไปตรงมาเนี่ยแต่น้อยเนี่ยมันก็ต้อง
ทนายเนี่ยมันก็ต้องมีเพื่อนบ้างนะ

ซื้อบ้านซื้อรถซื้อนู่นซื้อนี่จนเกลี้ยงไม่เหลืออะไรแล้ว พอเกลี้ยงไม่เหลืออะไรมันจะกล้าออก
มาเหรอมันก็ต้องหลบไว้ก่อน ลักษณะแบบนี้ก็รอให้เรื่องเงียบ
พอเรื่องเงียบไปจะเดือนสองเดือนสามเดือน
พอมีก็ค่อยออกมาผมขอ ผ่อนจ่ายได้ไหม

คุยทีหลังลักษณะอย่างนี้คนจีนเขาเรียกผวยเสีย
หวยเสียคือหลบไปก่อน
ไปตั้งหลักก่อนไปให้เรื่องมันซาไปก่อน
พ่อค้าเขียนเช็คให้คุณนิว ห้าล้านเสร็จไม่มีตังค์ห้าล้าน ค่ะ
คุณนิวไปเบิกตังค์ปรากฏว่าเช็คทำไมเด้ง

คุณใจหายพอคุณรู้สึกอย่างนี้
คุณนิวเอางี้เอาห้าแสนไปก่อนได้ไหม
คุณนิวก็เข้าในกรรมขี้ดีกว่ากรรมตดแล้วครับ

ลักษณะทนายตัวแสบเนี่ยก็คงคิดอย่างนี้

เพราะว่าไปเห็นกันที่งานศพไปเห็นน้องบีมเนี่ย
พิการก็เลยสงสารว่ายังไม่ได้เงิน

ปรากฏนายทนายคนนี้ก็คงก่อคดีไว้คงจะเยอะกว่านี้

อาจจะมีคนที่อับอาย

อยากจะให้ลืมไปนะครับ

เพราะทนายเป็นผู้ที่รู้กฎหมาย

แม้กระทั่งคนติดคุกติดตารางนะครับ
ที่ผมไปอยู่เนี่ยในทุกข์ในตารางก็มีคนบอกว่าแหม

ถ้าแรกเนี่ยยอมรับไปซะแล้วนะ

เพราะว่าบางครั้งทนายเป็นคนบอกอย่างนี้ต้องสู้

อย่างนี้เราก็สู้ขาดใจใจเป็นใจ สู้แน่นอน
ผมเคยทำคดีแบบนี้มาแล้วยกหมดนะ

ไม่ต้องไม่รับนะห้ามรับนะ
ปรากฏว่าไปยุให้เขาไม่รับนะครับ
อ้างว่าสามารถช่วยได้นะครับ

หลักฐานเห็นชัดก็ไปสอนให้จำเลยเนี่ย

สอนให้จำเลยไปไม่ยอมรับแทนที่

กลับเป็นเรื่องยากแล้วก็ท้ายสุดเนี่ย

เพราะฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยแหมมัน
ผมว่าคุณคนที่เป็นทนายเนี่ย

แน่นอนอยู่แล้วเขาบอกว่าปลาตัวเดียวตาย
มันก็เหม็นไปหมดทั้งหม้อ

สบอยู่แล้วค่ะใช่ เพราะว่าสภาทนาย

หากินกับเด็ก

ไม่ใช่เงินค่าจ้างเงินส่วนแบ่งแต่อย่างใด
ลักษณะถามว่าทนายพันนี้เนี่ยมีไหม
ผมยืนยันครับมีครับ

เช่นเป็นทนายไปหากินกับพวกค้ายา นะครับ
ไปบอกมันบอกว่าเออเดี๋ยวสามารถเคลียร์ได้
สนิทกับคนนู้นคนนี้เดี๋ยวเคลียร์ให้

คือทนายโจรนอกจากได้เงินนะ

ติดคุกแล้วคุณเคยสงสัยไหม
ข่าวเนี่ยเคยมีมาอยู่เรื่อย

ทนายโดนยิงปรากฏว่ารับเงินเข้ามาแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่ทำคดีอะไรให้เขาติดคุก

ทนายหลายคนเนี่ยก็เป็นงานที่เสี่ยง
เพราะว่าเมื่อไปรับว่าความคดีแล้วก็ไปถือโอกาส

อ้างว่าสามารถที่จะช่วยให้หลุดพ้นคดีได้

เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าในกรณีอย่างนี้

ตอนนี้ควรจะหนึ่งแน่นอนครับต้องทำใจ
สองเนี่ยอย่าไปคิดครับว่าไอ้เงินห้าล้านจะได้ง่าย

เพราะถ้าง่ายเนี่ยไอ้ทนายตัวแสบป่านี้ออกมาแล้ว

และทนายอีกหนึ่งประเภทที่จะพูดคืออะไรสักครู่เดียว
ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สนุนโดยใหม่นิสสันโนวาร่า
Black Edition ความแกร่งของลูกผู้ชาย
รอกันอยู่นะคะว่าข้อแนะนำสำหรับแม่น้องบีม
หรือคนที่อาจจะมีคดีลักษณะแบบนี้เนี่ย

คุณนิวครับคุณนิวว่าแม่น้องบีมเนี่ย
พิการแล้วก็จะไปไหนมาไหนเนี่ย

ต้องมีเงินล่ะครับ ถามว่าไอ้เงินห้าล้านเนี่ยที่ทนายตัวแสบเอาไปเนี่ย
จะฟ้องเขาได้เดือนหนึ่งได้ไหม

ครึ่งปี ผมว่าเผลอๆเนี่ยนะครับ ผมว่าหลายปีอยู่นะ
แล้วถึงเวลานั้นไอ้ทนายตัวแสบบอกไม่มีเงินฟ้องล้ม
โอ้ ก็จบ เลย ค่ะ ปะไม่มีเงิน ถูกไหมครับ
กว่าจะไปไอ้นี่มันเป็นทนายก็รู้อยู่แล้วว่ามันใช้ความรู้ทางกฎหมายมหาประโยชน์
กว่าจะขึ้นสารชั้นต้นกว่าจะไปอุทธรณ์กว่าจะไปดีกา
ถึงเวลาแล้วมันบอกว่าไม่มีทำยังไง
ขณะที่แม่น้องบีมเนี่ยมีลูกและก็ต้องใช้สตางค์
เพราะว่าการมีลูกที่พิการเนี่ยก็ต้อง ต้องดูแลเป็นพิเศษครับนะครับดูแลพิเศษ
ต้องดูแลเป็นพิเศษถามว่าจะเอาตัวเองไปทำงานทำการเนี่ย
ก็คงจะลำบากพ่อก็เสียชีวิตไปแล้ว
ข้อแนะนำของผมเป็นแบบนี้ครับ ข้อไหนๆแล้วเนี่ย ค่ะ
สภาธนายความหรือรวมทั้งทนายความคนอื่นเนี่ย
มีผลเสียที่เขาบอกว่ามีทนายอยู่กี่คนนะแปดหมื่นคนนะครับ
ทั่วประเทศไทยถามว่าทั้ง แปดหมื่น คนเนี่ย
ต้องทำให้คนหวาดระแวงแน่นอนว่าต่อไปนี่เฮ้ยจะไปไว้ใจทนายนี่คงจะไม่ได้แล้ว เออ

ไว้ใจไม่ได้แล้วครับเพราะว่าไอ้ตีนี้เป็นประสบการณ์
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตอกย้ำเลยก็ขนาดว่าเขาเป็นอย่างนี้มันยังเอาเลย
เสียหายถึงทนายไหมทนายเสียแปดหมื่นคนเสียเสีย
สภาธนายความเสียหายไหมเสียครับ
ถึงแม้ในคนนี้จะไม่ได้เป็นทนายอาสาที่แต่งตั้งจากสภาทนายความก็ตาม
แต่ผลเสียต่อวิชาชีพเนี่ยย่อมมีกระทบถึงทุกคนครับ
ไม่ว่าคนเป็นหมอที่ผมบอกนะครับ
ถ้าเกิดมีผลเสียหมอลักษณะแบบนี้ก็แสดงว่ามีผลเสียต่อทุกคน
ดังนั้นข้อแนะนำของผมเนี่ยก็คืออยากจะแนะนำให้ทนายทุกคนเสียสละเถอะครับ

เอาหารใหม่แปดหมื่นคนตีว่าแปดหมื่นถ้วนนะ

หมื่นได้หกสิบสองบาท แปดหมื่นกลมเลยนะคะอ๋อ

กับข้าวยังไม่ได้สองมื้อเลย
ดังนั้นทนายทั้งหมดเนี่ยแปดหมื่นคนเสียสละเลยดีกว่าครับ
ผมว่าสังคมนี้จะน่าเคารพนะครับ

ต่อไปนายทนายตัวแสบตัวนี้ก็คัดออกจาก

ผมคิดว่าสภาธนายความกว่าจะไปคัดออกสาระบบได้เนี่ย

ถูกไหมครับเขาก็อาจจะมามีข้อต่อรองว่าไอ้
ตอนนั้นเซ็นไว้เซ็นได้อย่างนั้นอย่างนี้

เป็นปีแล้วครับ ผมไม่ได้ว่าพูดปุ๊บคัดออกอาทิตย์หน้าอืม

เพราะฉะนั้นทนายทั้งหมด แปดหมื่น คนเนี่ยก็คือเสียสละ

บรรดาคนที่ฟังแน่นอนครับ
บางคนก็อาจจะเป็นทนายครอบครัวทนายหรือรู้จักทนาย
ผลเสียเกิดขึ้นกับทนายทุกคนนะครับ

โอ้โหกี่ปีใช้เวลาเท่าไหร่
กระบวนการทางกฎหมาย มันไม่มี เร็ว ครับเสีย ขั้นตอนอะไรไป บ้าง

แล้วก็ถ้าชนะก็ไม่ได้หมายว่าทนายคนนี้มันจะไม่อุทธรณ์
เงินมันมีมากท้ายสุดปรากฏว่า
มันคงเอาเงินไปไหนแล้วล่ะครับ ป่านนี้ งั้นหมายความ ว่าข้อแนะนำคือทนายกู้หน้ากันเถอะ
ถูกต้องออกคนละหลักสิบหกสิบกว่าบาท
หมื่นคนก็ได้ ห้า ล้านคืนไปแล้ว
แล้วคุณก็จะได้กู้ศักดิ์ศรีทนายกลับคืน
ที่ไหนสภาธนายความก็เปิดบัญชีเลยครับ
ผมเนี่ยไม่อยากเป็นคนกลางหรอกครับ

แต่ถ้าสภาธนายความผลเสียหายมีกับทนายความถูกไหมครับ
อาชีพทนายความมีผลเสียกับทุกคนที่เป็นประกอบอาชีพทนายความ
สภาธนายความเป็นตัวแทนเปิดบัญชีเลยครับเปิดบัญชีในการช่วยเหลือแม่น้องบีม
และก็ให้ทนายทุกคนบริจาคมาเลยหกสิบสองบาท ถามว่าหกสิบสองบาทเนี่ย ค่ะ
ให้ไม่ได้เลยครับกับการปกป้องผลเสียของคนที่ประกอบวิชาชีพทนายความ
ของท่านเอง ค่ะ ถามว่ามันไม่มากหรอกครับหกสิบสองบาท
ท่านเสียสละไปทุกทุกคนและก็ค่อยไปตามเรื่องเอาจาก
ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เราเคลียร์ตรงนี้ก่อนช่วยเหลือแม่น้องบีมไปก่อน
ถูกต้องที่สุดที่คุณนิวพูดเนี่ยก็คือเอาเงินให้เขาก่อน

มันคงไม่ได้ในเดือนหน้าหรอกครับไม่ใช่อาทิตย์หน้า

มันอาจจะเป็นอีกห้าปีข้างหน้าแล้ว
เมื่อสิ้นสุดแล้วก็ไม่ได้หมายความว่า

ผมก็ล้มละลายสามปีผมก็กลับมาใหม่
เพราะการฟ้องล้มละลายเนี่ยมีระยะเวลาสามปีครับ
หมายความว่านับจากที่ประกาศว่าเป็นบุคคลล้มละลายแล้ว
หลังจากนั้นสามปีก็สามารถมาประกอบนิติกรรมอย่างอื่นได้อย่างปกติ
คนที่เป็นทนายก็ย่อมรู้ดี
ขั้นตอนการต่อสู้ของทนายเนี่ย

รู้ว่าจะต้องทำให้ประวิงเวลาให้ช้ายังไง

พอผ่านไปปีนึง ก็สามล้านก็พอนะ เดี๋ยวพอจะไปจะมาห้าแสนเอาไหม เอาเอาห้าแสนเอาเอาเอางั้นจ่ายให้ห้าแสนเห็นไหมครับผมต้องบอก
ว่าณเวลานี้สังคมโดยเฉพาะอาชีพทนายความทุก
คนควรที่จะเสียสละหกสิบสองบาทเพราะว่านายทนายตัว
แสบซึ่งเป็นผู้ร่วมอาชีพเนี่ยได้ทำลายชื่อเสียง
เกียรติยศของทนายความซึ่งเมื่อวานนี้ผมบรรยายไป
แล้วครับสารพัดทนายทนายโจรทนาย
อะไรต่างวันนี้ผมเลยจะบอกคุณนิวว่าฝากบอก
คนครอบครัวทนายพี่น้องทนายเพื่อนทนายหรือ
จากทนายทั้งหลายไม่ว่าเหนือไม่ว่าใต้อีสานหกสิบสองบาทครับ
และผมจะได้บอกให้เป็นข้อที่สิบสองครับทนายใจบุญครับ อ๋อ

ตั้งแต่ประเภทแรกจนถึงสิบเอ็ดนี่ดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
แต่ว่าประเภทที่สิบสองคือทนายใจบุญยังไงคะ

เพื่อปกป้องอาชีพของตัวเองที่เพื่อนร่วมอาชีพได้ทำลายเสียหายชื่อเสียง
โดยการใช้ช่องทางของกฎหมายใช้ความรู้ทางกฎหมาย
มาเอาประโยชน์เอาเปรียบคดโกงลูกความของตัวเอง
เสียหายไหมครับเสียหายครับสภาธนายความกว่าจะฟ้อง
กว่าจะดำเนินการกว่าที่จะเรียกโอ้โหหลักฐานอะไรต่าง
ท้ายสุดเชื่อเถอะครับแบบที่ผมบอกอยู่แล้วครับ
ที่บอกว่าหลบไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาต่อลองทีหลัง
ตอนนี้ไม่โผล่มาแล้วครับผมเชื่อว่าทนายตัวแสบไม่ดำดินหายไปเลยล่ะครับ
หายไปเลยล่ะครับ ค่ะก็ยังตามหากันอยู่
จดหมายไปส่งหมายสารไปให้มามันก็คงไม่มามันคงเอาอ้างป่วย
เพราะมันรู้ขั้นตอน อ้างปงอ้างป่วยอ้างอะไรกว่าจะมา อืม
ก็คือมาล่ะครับท้ายสุดคงมาแต่มาแล้ว ต่อสู้
ขั้นตอนใช้เวลาเป็นปีปี แม่น้องบีมไม่ต้องใช้ตังค์เลยครับ
ผมว่าหกสิบสองบาทเสียสละเถอะครับวันนี้ ผมเรียกร้องให้ในกลางรายการ ค่ะ
ผมไม่ไปทำเองหรอกครับผมคิดว่าสภาธนายความเนี่ย
ควรจะเป็นผู้กระทำสมาคมทนายความผู้เกี่ยวข้อง
มีทั้งหมดนี้ครับทนายความปากใต้นะครับทนายความสมาคมทนายความเหนือ
ชมรมทนายความต่างนะครับเรื่องนี้ก็ควรจะ เร่งรีบในการกระทำนะครับ
ไม่มากครับหกสิบสองบาททุกคนเสียสละนะครับหรือจะให้มากกว่าก็ไม่มีใครว่า
จะให้ร้อยหนึ่งจะให้ห้าร้อยจะให้พันหนึ่งให้ไปเถอะครับ
เพราะอันนี้เป็นการปกป้องอาชีพของทนายความเอง
นี่นายลือชาเปี่ยมสุวรรณกรรมการบริหารสภาธนายความภาคแปด
ก็บอกนะว่าเรื่องนี้จะดำเนินการอย่างเต็มที่
จะมีการฟ้องร้องค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายอย่างเต็มที่

เชื่อว่าถ้าวันนี้ได้ฟังคำแนะนำของคุณชุวิตก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีเหมือนกันนะคะ
ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับฟ้องฟ้องได้คุณนิวครับ

แต่ใช่ไหมคะจะเสียอะไรอีกบ้าง

พูดได้ครับแต่กระบวนการฟ้องเนี่ยมันไม่ได้พูดปุ๊บ
ไปฟ้องแล้วไปเรียกเขามาได้เลยนะครับ ได้ทันที อา
จดหมายเขาก็ให้เวลาสามสิบวัน

แปะไว้จริงอาจไม่รับ

รวมแล้วผมก็มีเวลาถึงเวลาสิบห้าวัน

ผมเลื่อนอีกพอมาปุ๊บ
นะครับก็รวมไปรวมมาก็

ก็จบกันตรงนั้นแหละเหนื่อยซะก่อนนะคะ
คำแนะนำวันนี้คงจะได้ชัดเจนนะคะ

ที่จะช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากมีความลำบากหนักใจเกี่ยวกับเรื่องของคดี

พูดถึงเรื่องของการอาสาเพราะว่าอันนั้นเขาบอกทนายอาสา
ซึ่งจริงไม่ใช่สภาธนายความเขายืนยันแล้วไม่ใช่ทนายอาสา
แต่ถามว่าในสังคมเราเนี่ยคุณนิวมีพวกเกี่ยวกับอาสานี่เยอะไหม
เป็นจิตอาสาเป็นใจที่อยากจะอาสา
อันนี้เป็นที่เขาเถียงกันเรื่องทนายอาสา
มีตำรวจอาสามีอาสาสมัครมีแพทย์อาสา
มีพยาบาลอาสามีทุกอย่างแล้วครับเกี่ยวกับอาสา
แต่ถามว่าจริงมีจิตอาสาจิตกุศลไปหรือเปล่า
ในบางกรณีเราก็พบว่าไม่จริง
ในสังคมก็อยากจะอาสาเพื่อที่จะเอาแฝงตัว
หาประโยชน์ หา ยศหา รายได้อ้าว
หรืออาจจะไปหาผลประโยชน์อื่นนะครับ
ในนามของว่าเป็นอาสา ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตำรวจอาสา
วัน นี้เราก็ พบแล้วครับว่ามีคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจอาสาตำรวจอาสา
ขับรถเบ้นไปเฉียวชนกับเด็กจนเป็นข้อเป็นข่าวในโซเชียล
นะครับแล้วถามว่าเอ๊ะเป็นตำรวจอาสาเนี่ย แล้วมัน มันเป็นได้ยังไง
ตำรวจอาสาพูดถึงตำรวจอาสาก่อน
ถามว่าเป็นตำรวจอาสาเนี่ยเป็นได้ยังไง
คุณสมบัติของตำรวจอาสาเนี่ยนะครับคัด เลือกจากราษฎรอาสา ค่ะ
ที่มีภูมิลำเนาในหมู่บ้านชุมชนที่จัดตั้งเป็นตำรวจชุมชน
พูดง่ายว่าเป็นคนหรือเป็นราศดรใน พื้นที่นั้น เป็นคนในพื้นที่
ถูกไหมครับบางทีผมก็เห็นว่าตำรวจอาสาเนี่ยเป็นเจ้าของผับเจ้าของเทค
แต่เอาเถียงไม่ได้เพราะว่าเขาก็เป็นคนในชุมชน
สองเป็นสัญชาติไทยโดยกำเนิดนะครับอายุยี่สิบปีขึ้นไป
สามก็อย่างที่ว่าแล้วเป็นผู้เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตย
สี่ไม่เป็นพระพิสุสามเณรนักบวชนะครับไม่เป็นผู้ทุพพลภาพไม่ติดยาเสพติด
ไม่เคยต้องโทษร้ายแรงไม่เป็นที่รังเกียจของสังคมมีศิลธรรมอันดีงาม
ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย ห้า ไม่ดำรงตำแหน่งข้าราชการประจำ
หกไม่เคยรับโทษคำพิพากษาถึงสิ้นสุดในทางอาญา ค่ะ
เจ็ด ไม่เป็นผู้ต้องโทษให้ออกปลดออกไล่ออก

คือตรงนี้ที่ผมพูดให้ท่านผู้ชมฟังเพราะว่า
ที่เขาบอกว่าตำรวจอาสาคุณนิวเคยไปทาง

บางทีก็เห็นพวกอาสาก็คือฝรั่ง

ไอ้นั่นก็มีครับนั่นก็คือตำรวจอาสาเหมือนกันครับ
แต่นั้นไม่ใช่คนไทยทีนี้ประเด็นที่ผมพูดก็คือ
การเป็น ตำรวจอาสาเนี่ย ก็ถือว่า แหม ได้เป็นตำรวจ
แม้ว่าจะไม่ได้เป็นตำรวจจริงนะครับ แต่ เขาตั้งชื่อค่ะ แต่ก็
ดังนั้นก็จะแอคอาร์ตล่ะครับรู้สึกว่าเท่รู้สึกว่าจะไปใช้หากินได้
จนท้ายสุดเนี่ยมีข่าวว่าอย่างนี้ ตบเด็ก นะครับ
ขับรถเบ้นเฉียวชนเด็กขี่มอเตอร์ไซค์นะครับไปเฉียวนิดนึงใส่ชุด นักเรียน ไปชนอะ
ก็ไปเที่ยวด่าเที่ยวว่าที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูด
เพราะว่าในสังคมเนี่ยมีหลายหลายคนครับที่เป็นอาสาและไม่ได้จริงใจที่
อยากจะเป็นอาสาจริงแต่ว่าใช้ตำแหน่งใช้ยศแล้วไปเกี่ยวข้อง
คือไม่ได้มียศหรอกครับไม่ได้มีตำแหน่งอะไรที่มันเป็น
สามารถที่จะไปให้ทุกข์ให้สุขใครได้นะครับหรือไปลงโทษใครได้
แต่อ้างตัวล่ะครับว่าเป็นอาสา ท่านผู้ชมก็ต้องระวังนะครับ
เพราะที่ผ่านมามีอ้างว่าเป็นทนายอาสาถูกไหมครับ
ไม่ได้เป็นมานานแล้วปีละสองปีแล้วแต่ก็เห็นไหมครับ
พอมาค้นประวัติปุ๊บก็บอกว่าเป็นตำรวจอาสา
ไอ้นั่นอ้างว่าเป็นทนายอาสาทนายตัวแสบที่ไปโกงแม่น้องบีม

อาสาสมัครบ้างอะไรบ้างซึ่งในสังคมไทยเนี่ยแหมอาสามันเยอะนะครับ
แต่มันอาสาเนี่ย มันเข้า เข้าข่ายเรียกว่ามันบางครั้ง
แฝงผลประโยชน์อะไร แฝงผลประโยชน์ครับแฝงสิ่งที่ต้องการ
และก็ไปสมัครเป็นอาสา ชัดเลยก็คือที่บอกว่าเป็นทนายอาสา
และท้ายสุดก็ทำให้เข้าใจผิดว่าเออเป็นทนายอาสา

ผมอยู่ในสภาผมทราบดีครับ
เพราะผมรู้คนใกล้ชิดคนใกล้
อยู่ในสภามันอยากจะทำงานเกี่ยวกับการเมือง

ที่ไหนได้ไปหากินครับ
ไปสร้างโปรไฟล์ไปหาผลงานอะไรไปก่อนว่าอย่างนั้น
ได้เห็นแง่มุมในเรื่องของความเป็นอาสา
แล้วก็ออกมาเป็นประเด็นข่าวหลายเรื่องนะคะ
แล้วก็เรื่องล่าสุดก็คือเกี่ยวกับท้องถนนด้วย
ช่วงหน้ามีเรื่องบนท้องถนน
ก็เป็นประเด็นดราม่าในโซเชียลคุณผู้ชม
เดี๋ยวสักครู่เดียวคุณชุวิตตีแสกหน้าค่ะ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า

สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา

เราคุยเรื่องที่เรียกว่าน่าจะสะเทือนใจคนรักสุนัขกันหน่อย
มีกรณีที่ชายคนนึงขับรถมาด้วยความเร็ว

หมาเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่อยู่เป็นเพื่อนกับมนุษย์เนี่ย

คือถามว่าทำไมคนเลี้ยงหมากับคนไม่เลี้ยงหมาเนี่ย

ก็แน่นอนแล้วค่ะว่าอย่างน้อยก็เป็นเรื่องของความชอบความรัก
ผมคิดว่ามากกว่านั้นครับ

คือการเลี้ยงหมาเนี่ยเป็นแสดงให้เห็นถึงจิตใจที่อ่อนโยน
จิตใจที่มีการรักเพื่อนมนุษย์ ค่ะ
เพื่อนมนุษย์ที่มีต่อสัตว์ซึ่งเป็นเพื่อนเรา

คือเป็นการจันโลงจิตใจครับ
ถามว่าบางคนเนี่ยไม่ครบคนนะครับมันคบหมา

น่ะสิครับไม่ยอมคบคนนะแต่รักหมาอยู่กับหมา
นอนกอดหมาหรือแม้กระทั่งแมว
สิ่งต่างเหล่านี้เขาแสดงถึงพฤติกรรมของคนครับ
ในสังคมฝรั่งเนี่ยจะเห็นได้เลยครับว่า กฎหมายค่อนข้างรุนแรง
ทีนี้มาถึงประเทศไทยเราเนี่ยเรามีปัญหากับหมามา

ปล่อยกัดเด็กบ้างนะครับบางทีเห็นเด็กเดินผ่านไปก็ลุมกัดเด็ก
บางครั้งกัดจนตายก็ยังมีนะครับไอ้ล็อตไวเลอร์ อืม
ถามว่าสิ่งต่างเหล่านี้เกิดขึ้นมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน
จนกระทั่งถึงกรณีแบบนี้ที่ผมเอามาพูดเนี่ยผมเป็นคนแน่นอนครับท่านผู้ชม
ก็คงจะเห็นว่าผมเคยหาเสียงโดยการเอาหมา
หมาผมเนี่ยชื่อโมโตโมโต้ก็คือขนาด เอาคนเข้าสภาได้นะ
สี่คน นะครับ ดังนั้นผมเห็นในกรณีแบบนี้ผมก็จะพูดให้เห็นว่า อ่านั่นสิ

มีหมาทำร้าย คน นะครับบางครั้งปล่อยออกมาหมามันก็ไม่รู้หรอกครับนะครับ ค่ะ
สัญชาติยานมันก็อาจจะกัดกับคนที่ผ่านบริเวณหน้าบ้านมา
นะวิ่งออกมานะครับในขณะเดียวกันมันก็มีเหมือนกันครับ
ในกรณีแบบนี้ที่จู่ขับรถทับไปโอ้โหทั้งสองล้อเลยหมาร้องควนคาง
คือคนเนี่ยนะครับ กับหมานี่ไปดูในประวัติได้เลยนะครับ
เป็นพันพันปีแล้วล่ะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับเป็นเพื่อนกัน
มีความผูกพันกัน ค่ะ คือ ผูกพันกันมากครับเพราะ ฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ย
ผมก็รู้สึกว่า เวลาทำร้ายหมาเนี่ยผมก็เศร้า เศร้าครับ
คือมองเห็นแบบนี้ผมก็ต้องไปดูกฎหมายครับเพราะเพราะปัจจุบันเนี่ย
คนกับคนทะเลาะกันเพราะหมาเนี่ยมาเยอะครับ ครับมีปัญหากันตลอด
แล้วก็คนทำร้ายหมาก็เยอะหมาทำร้ายคนก็มีครับเพราะฉะนั้น
บางคนก็บอกว่าทำไมไม่ดูแลหมาล่ะเอาหมามานั่งอยู่
ต่อยอย่างนี้ได้ ยังไง ค่ะ กลางถนนนะ ครับไอ้คนก็บอกขับรถมายังไง
มันขับคนหมาแบบไม่ยั้งเลยมันน่าจะบีบแต่ไล่
ถนนเองก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรถนนเล็กแค่นั้น นะครับ โดยเฉพาะคนไทยเราเนี่ย ค่ะ ไม่ชะลอด้วย
คนไทยเราแตกต่างกับฝรั่งนะครับ แตกต่างตรงที่ ยังไงคะ
คนไทยเราคิดถึงเรื่องบุญเรื่องบาปด้วย นะครับฆ่าสัตว์นะครับ อ๋อมีค่ะ
เรียกทับอย่างนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นไปเดี๋ยวจะต้องโดนรถทับแบบนั้นบ้าง อืม
ก็มีคนพูดถึงเรื่องนี้ทีนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของกฎหมายครับ เขา มีกฎ ครับ ค่ะ พระราชบัญญัติ
มีกฎหมายเนี่ยการทารุณกรรมสัตว์ นะครับการทารุณสัตว์นะฮะ ค่ะ
คือการทำให้สัตว์ทุกข์ทรมานทั้งกายและใจ
ในกฎหมายก็ค่อนข้างจะจะทันสมัยนะครับ เพราะว่ากฎหมายเนี้ย ค่ะ
เขาพูดถึงการทำร้ายสัตว์สัตว์นะฮะที่ทำร้ายคนด้วย ค่ะ
แล้วก็การที่ไปทารุณสัตว์ด้วย อันนี้ไม่ได้หมายความว่า อืม
เราไปพูดถึงเรื่องการทารุณสัตว์อย่างเดียวนะครับ
เขาพูดถึงบทลงโทษของสัตว์ที่ไปทำร้ายคนด้วย

ครับก็คือการทำร้ายนะครับร่างกายหรือจิตใจนะครับ
หมายถึงว่าสัตว์เนี่ยนะครับ ก็สามารถจำคุกได้ถึงสองปีนะครับ

พันบาท ที่ ทำร้ายร่างกายเนี่ย อืม
หมายว่าสัตว์ทำร้ายร่างกายจนได้รับอันตรายสาหัสนะคุณนิว

นี่จำคุกหกเดือนถึงสิบปีนะครับ

เช่นทำให้ตาบอดหูหนวกแท้งลูกสูญเสียอวัยวะเสียโฉม

ไม่ใช่ครับสุนัขสุนัขผมไปกัดคนอื่นฮะ
ก็เลยถูกเจ้าของคนที่เสียหายเนี่ยเขามาเรียกร้อง
เรียกค่าเสียหายนะครับว่า เขาเนี่ยต้องบาดเจ็บนะครับ ต้องไปหาหมออืมค่ะ
คุณชุวิตก็ยอมรับแล้วก็ชดเชยให้เขา
คุณนิวพูดคุณรู้ไหมว่าผมจ่ายเท่าไหร่

เพราะว่าคนที่โดนจัดเป็นฝรั่ง
เป็นฝรั่ง โดนกัดที่แขนเนี่ยครับ เอาเรื่องเลย
หมาผมเนี่ยกัดกัดเสร็จแล้วเขาก็ไปหาหมอไปเสียโฉม
ต้องฟ้องว่าเขาไม่สามารถทำงานได้
พิกลพิการไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้
บางครั้งเนี่ยหมาผมนี่ก็เข้าใจกัดนะครับ

เขาต้องเดินทางไปประเทศอังกฤษอีกสามวัน
ปรากฏว่าต้องไปหาหมอแต่หาหมออังกฤษนะครับ
เวลามาคิดตังค์ผมจะคิดเป็นเงินปอนด์นะครับ

ก็เพราะว่าเรื่องของสัตว์เนี่ยเป็นเรื่องที่

แต่สุนัขนี่แน่นอนครับเป็นสนักสุด
ที่ใกล้ชิดกับคนที่สุดนะครับ

และในกลับกันคือการทารุณสัตว์ด้วย
ทารุณสัตว์ก็จำคุกไม่เกินสองปี

อันนี้หมายความว่าถ้าเป็นการทารุณสัตว์

นะครับเอาไม้ตีเขี้ยนนะครับหรือว่าทำ
ให้คนอื่นเห็นนะครับลักษณะที่เห็นในข่าวเนี่ยนะครับขับรถ
ทั้งที่ถนนก็ไม่ได้ใหญ่โต

ถนน จะสังเกต ได้ว่าถนนเล็กมากขนาดเลนเดียว เหมือนใน ซอย ค่ะ

แต่ถามว่าทุกวันนี้คุณนิวครับ

การ การออกก่ออาชญากรรมต่างหรือว่า
คือบางคนมองไม่ได้ครับบางคนไม่อยากให้เปิด

เพราะว่าเปิดแล้วผมเห็นแล้วก็แม่
ขนาดผมว่าเป็นคนจิตใจเข้มแข็งแล้ว

บางคนก็พูดไม่ตรงนะครับหลังนี่คือชีวิตเราเนี่ยต้องพึ่ง
หลักฐานจากกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดนะครับพึ่งมือถือถ่ายรูปเป็นคลิปถ่ายเป็นหลักฐานไว้
ผู้ร้ายก็คอยดูว่ามีกล้องอยู่ที่ไหน
ถือว่าวันนี้เราได้หยิบยกกรณีดังในโลกโซเชียล
มาตีแสกหน้ากันได้ทั้งความรู้ได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งแง่คิดจากคุณชูวิทย์นะคะ
ส่วนใครที่ยังมีเรื่องมีปัญหาคิดไม่ออกฟ้องคุณชุวิตได้
ครับก็เรื่องนี้ผมก็แนะนำไปแล้วคุณนิว ว่าจำเป็นที่อย่างยิ่งครับที่ ค่ะ
ทนายทุกคนต้องรีบ ส่งเงิน มาครับช่วยครับเพราะว่ารู้อยู่แล้วครับว่าเวลาเนี่ยมันเนิ่นนานไม่ทันอยู่แล้วครับช่วยกัน
ค่ะสำหรับเรื่องของทนายแสบนะคะก็มีข้อแนะนำในการที่ให้ทนายเพื่อนร่วมอาชีพ
ช่วยกันกู้หน้ากู้ศักดิ์ศรีของทนายคืนมาด้วยการร่วมสมทบทุนคนละไม่ถึงร้อยนี่แหละ
แนะนำนะครับ เขายังไม่ได้ปฏิบัติ มอบคืนให้กับแม่น้องบี เป็นการวิเคราะห์ของคุณชูวิทย์ของพวกเราเองนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้หมดเวลาพรุ่งนี้ยังมีเวลา มาตีแสกหน้ากันต่อเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะครับ